โอ้โห ดวงดีจริงคุณพี่ประกายรัฐมาลัยทิพย์
อยู่ที่ไหนที่บ้านวังกระบากตำบลท่าทอง
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
พี่แกเนี่ยนะครับเป็นแม่ค้าขายผักสดอยู่ในตลาดเช้าสารปู่ดำ

เล่าให้ฟัง ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงถูกรางวัลที่หนึ่ง
คือพี่ประกายรัฐเนี่ยนะครับพร้อมกับลูกชาย
เดินทางไปส่งลูกสาวอีกคนนะครับ

ขณะเดินทางแวะปั๊ม
ปั๊มแต่ละที่ส่วนใหญ่เขาจะมีอะไร

ทีนี้ล่ะครับแวะทั้งขาไปและขากลับรวมแล้วทั้งหมดสามปั๊ม สาม

เรียกได้ว่าแวะมันแทบทุกปั๊มเลยล่ะครับ
ตั้งใจเลยเพื่อจะซื้อลอตเตอรี่

พยายามหาเลขนี้ที่มันเลขท้าย๙๒

มันหาไม่ได้ไงสุดท้ายไปเอานี่เก้าสองสี่บ้าบ้าบ้าเก้าสองสี่
คิดอะไรอยู่ทำไมถึงไปเลือกเลขนี้คิดดูแล้วกัน

เออนั่นน่ะสิคุณก็ได้แต่จินตนาการเองว่ามันจะถูก
แต่สุดท้ายของพี่ไม่ต้องจินตนาการไม่ต้องมโน
แกถูกจริงครับเพราะว่าไปซื้อเลขท้ายเก้าสอง
แล้วทีนี้ล่ะครับเลขหน้าแกก็เล็งมาด้วย
เป็นห้าเก้าสองเรียกได้ว่ากะจะถูกทั้งหน้าทั้งหลัง
อารมณ์แบบว่าขอแค่สามตัวพอไม่ว่าจะหน้าตัวหลัง
ตัวหลังก็ได้หมด ขอให้ได้อะยังไงซื้อมาแค่สองใบ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกลายเป็นว่าเฮ้ย หน้าหลังมันเป๊ะเลยอะ
เป๊ะเลยเป๊ะรางวัลที่หนึ่งพอรู้ว่าถูกรางวัลแล้ว
แกรู้สึกยังไงไปลองฟังเสียงดูครับ ถูกเหรอกะกะจะออกมาดูว่าสามตัวหน้ามันถูกไหม ตอนนี้ไปเห็นเลขท้ายเป็นมันเป็นเก้าสองสี่ ก็เลยลองดูว่าเอ๊ะมันเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ยลองดูสามตัวหน้าที่มันเป็นอะไรก็เห็นสามตัวหน้ามันเข้าตรงๆเลยโอ้โหก็ ไม่กรี๊ดอยู่คนเดียวแต่ไม่รู้จะทำไงเลอืม อืม กรี๊ดไหมคะ ย โอ้ยน้องใบ
ลองนึกภาพดูนะถูกรางวัลที่หนึ่งไม่มีแรงจะกรี๊ดไม่มีเสียงจะออกมา แล้วอยู่คนเดียวอะคุณลองคิดสภาพเวลาเราอยู่คนเดียว
แล้วเราลุ้นอยู่แล้วเลขที่ออก
คุณลองซ้อมดูไหมรางวัล ที่หนึ่ง จะเป็นยังไง อ่า ได้ได้
ซ้อมซ้อมซ้อมอะเลขที่ออก

แค่ซ้อมยังทำไม่เป็นเลยอะคิดดูนี่
เอาอุตส่าห์ให้ซ้อมปะโถเอ้ยเอาไปคุยกับคุณพี่เขาต่อ

คือพอเรารู้แล้วนะครับว่าคุณพี่เขาถูกรางวัล
แล้วพี่เองเขาก็เฮ้ยเตรียมสิเตรียมที่จะต้องมาที่กรุงเทพเลย

เอาล่ะยังไงซะก็ขอแสดงความยินดีด้วย
แล้วเห็นพี่แกก็บอกอีกนะครับว่าจะแวะมาที่ไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
แล้วก็เห็นว่าเป็นคนพิศนุโลกบ้านเดียวกัน
บอกว่าจะแวะมาเลี้ยงข้าวผมด้วยนะครับอย่างน้อยสักมื้อหนึ่งก็ยังดี
สาธุสาธุขอบคุณล่วงหน้าครับ

คุณพี่เยี่ยมจริงเยี่ยมจริงเยี่ยมจริง
ถ้าดูอยู่นะพี่ประกายรัฐแวะมาหาผม
ไม่อะค่ะถ้าคุณพี่เขาดูอยู่เขาจะปิดทีวีทันที

แต่เวลาอยู่คนเดียวแล้วสมมุติถูกรางวัลมันจะต้องทำยังไงคุณ

บ้านคุณ เนี่ยบ้านคุณ

คนบ้านคุณชิสาศรีสะเกดเนี่ยเขาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูโฉมหน้าของเศรษฐีหน้าใหม่กันค่ะ
กันที่บ้านน้ำอ้อมน้อยค่ะอยู่ที่อำเภอราศีสลัยจังหวัดศรีสะเกด
เพื่อนบ้านก็มาร่วมแสดงความยินดีกันมากมายเลยนะคะ
ยินดีกับลุงอำนวยแหวนหล่อและคุณสุดตาแหวนหล่อค่ะ
เป็นสองสามีภรรยาได้ไปเลยสองใบสิบสองล้านบาทเหนาะ

เป็นแม่ค้าเร่มาขายเนี่ยนะคะเดินมาขายแล้วก็เจอกัน
แล้วแม่ค้าเป็นคนหยิบให้โดยบังเอิญ
ครับ เพราะว่า เพราะอะไรรู้ไหม คือคุณลุงกับคุณป้าแกบอกว่า
แกไม่รู้ว่าแกจะซื้อเลขอะไรดี ใช่เอาเอาหยิบมาให้ก็แล้วกันชุดหนึ่ง บางทีก็นึกไม่ออก
เพราะว่าขายชุดหนึ่งใช่ไหมสองใบนะเอาชุดหนึ่งแม่ค้าหยิบให้เลย
แม่ค้า ก็หยิบมาให้เนี่ยค่ะเลขเนี้ย ห้าสองเก้าเก้า สองสี่ หลังจากที่สลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศรางวัลทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันอืม โอ้โฮ เออครับ
หกสิบสอง ค่ะ ก็นำมาตรวจตรวจตรวจ ปลาช่อนว่า อืม แม่นเป๊ะเลย
ขออีกทีได้ไหม ปลาอะไรนะ ปลาช่อนว่า
ไม่มีปลาช่อนว่าเขามีแต่
ปรากฏว่า ปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปเลยชุดหนึ่งสองใบสิบสองล้านบาทคุณผู้ชม
โอ้โหช่วยราชเสริมรัฐกันจริงเลยนะคะครั้ง นี้พอเป็นลอตเตอรี่สองใบแล้วปรากฏว่าแบบ สุดยอด
มันตื่นเต้นถูกรางวัลที่หนึ่งครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไงใครอยากได้เงินยกมือไปไปฟังเสียงค่ะ
นี่นะคะได้ทุกอย่างเลยว่าฝันก็คือก็อยู่แต่กับแฟนจริงๆนะคะ
ก็ไปแต่นำกันก็มีแต่คนเอานั่นเอานี่มาให้จริงๆนะคะคือว่าได้แต่ว่าคือฝันว่าคือคือสิได้อีหยังเข้ามาในชีวิต อ่า

น้องใบตองจะทำการแปลเป็นภาษาไทยกลางให้นะครับ

คือพี่เขาพูดในลักษณะที่ว่าเหมือนว่าพอซื้อมาแล้วมีฝัน
ฝันประมาณว่ามีคนจะเอาสิ่งดีมามอบให้
ถูกต้องแล้วก็แน่นอนแหละว่าได้สิ่งดีกลับไปนะครับ
เป็นเงินสิบสองล้านเป็นเศรษฐีไปโดยปริยายเลยนะคะ
เงินรางวัลที่ได้พี่เขาบอกว่าก็จะเอาไปใช้หนี้
แล้วก็ส่งให้หลานเรียนจนจบเห็นไหมหลานยกมือเต็มเลย
ใครอยากเรียนต่อยกมือกันเต็มเลยนะคะ
แล้วก็ส่วนดิฉันก็อยากเรียนต่อ
อยากจะเป็นหลานสักคนนะของคุณพี่
ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนอยู่ที่นี่แหละ
มั่วตัวกับเขาไปเรื่อย คุณไม่ได้เป็นญาติอะไรกับเขา
อยากเป็นหลานเห็นลุงกับป้าเนี่ยเขาบอกว่านี่
เขาจะเอาเงินไปใช้หนี้แล้วส่งหลานเรียนไงดิฉันอยากเป็นหลาน
เอานะเขาก็มีความคิดที่ดีส่งให้หลานเขาเรียนแต่อย่ามาส่งให้ทางนี้เรียน

คุณลุงคุณป้าเขาถามถึงคุณชิสาด้วยนะ
เหรอ โอ้ บอกคุณชิสาคุณชิสาคุณชิสานี่ใครนะ คุณชิสา
จักเราถามไม่รู้จักใช่ไหมก็ว่ากันไป
ยังไงซะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะครับ